แม่ของเด็กชายวัยขวบเศษที่จังหวัดชนบุรียังคงเดินหน้าเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะครับ
หลังจากที่ลูกชายถูกพี่เลี้ยงทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
แม้ว่าจะอ้างว่าเด็กตกเตียงลงมาเองก็ตาม
แต่ว่าแพทย์ยืนยันว่าจากอาการของเด็กแล้วลักษณะไม่น่าจะใช่การตกเตียง

ภาพน้องฟีฟ่าในวัยเพียงหนึ่งขวบสองเดือน
หลังได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ศีรษะจนเลือดข้างในสมอง
กลายเป็นภาพสุดสลดโดยเด็กวัยเพียงเท่านี้ต้องมาเจ็บหนักถึงเพียงนี้
ส่วนสาเหตุที่ทำให้น้องบาดเจ็บพี่เลี้ยงที่ดูแลน้องอ้างว่า
น้องฟีฟ่าตกเตียงด้วยความสงสัยของผู้เป็นแม่
อาจไม่ใช่การตกเตียงแบบธรรมดาแต่อาจเกิดจากการทำร้ายร่างกายร่วมด้วย
โดยนางสาวปริชาติผู้เป็นแม่เล่าว่าเริ่มจ้างเพื่อนให้เลี้ยงลูกชาย
หลังเพื่อนโพสต์เฟซบุ๊คว่ารับเลี้ยงเด็ก
ตัดสินใจนำลูกไปให้เพื่อนเลี้ยงที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ตั้งแต่วันที่ สาม กันยายน ด้วยค่าจ้าง สี่พัน บาท
รวมค่าผ้าอ้อมเด็กสำเร็จรูปเพราะแม่ต้องไปทำงานที่อำเภอสัตหีบ
โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจะไปเยี่ยมลูกทุกวันหยุด
แต่ระยะหลังเพื่อนที่รับเลี้ยงลูกพยายามบ่ายเบี่ยงไม่ให้เยี่ยม
กระทั่งวันที่ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
คนรู้จักโทรมาบอกว่าลูกอยู่โรงพยาบาลชนบุรีอาการสาหัส
แต่คนเลี้ยงอ้างว่าเด็กพลัดตกเตียงเองจนหมดสติและชักเกร็ง
แต่การอ้างของพี่เลี้ยงเด็กตัวเธอไม่ปักใจเชื่อแต่อย่างใด
โดยพบข้อพิรุธก่อนหน้านี้โดยพบว่าลูกเคยหัวโน

แต่หลังจากเห็นสภาพของลูกทำให้สงสัยว่าลูกถูกทำร้าย
มากกว่าเป็นอุบัติเหตุแน่นอน
ขณะที่การตรวจร่างกายของน้องจากทีมแพทย์มีข้อมูลที่น่าสนใจ

ลำไยแพทย์ศูนย์นิติเวชโรงพยาบาลชนบุรีระบุว่า
จากการตรวจพิสูจน์บาดแผลในลักษณะของการเกิดอาการบาดเจ็บ
คือศีรษะถูกกระแทกด้วยของแข็งไม่มีคม
และอาจถูกเหวี่ยงจนศีรษะได้รับการกระทบกระเทือน
ซึ่งไม่เข้ากับการตกเตียงอย่างที่คนเลี้ยงอ้าง
โดยปกติเด็กเล็กสมองและเยื่อหุ้มยังไม่แข็งแรง
หากเวียงหรือเขย่าแรงๆสมองอาจกระทบกระเทือนได้
ส่วนเรื่องของคดีความแม่น้องฟีฟ่าได้ไปแจ้งความ
ไว้ที่สพนปลือก่อนหน้านี้แล้ว
โดยพันธุ์ตำรวจโทรัฐภาคโสภาพ
รองผู้กำกับการสอบสวนสพนปลือเผยว่า
ได้เรียกคนเลี้ยงเด็กมาสอบปากคำแล้ว
พร้อมตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส
ด้านพี่เลี้ยงเด็กยืนยันว่าน้องฟีฟ่าตกเตียงจริง
ซึ่งตกมาพร้อมกับลูกของเธอ
ส่วนรอยขวนตามเท้าและลำตัวของน้องฟีฟ่า
เธอยอมรับว่าเป็นรอยเล็บของเธอเอง
ส่วนน้องฟีฟ่าจะตกเตียงจริงตามที่กล่าวอ้างหรือไม่นั้น
ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจทำการพิสูจน์
หากพบว่าผิดจริงต้องลงโทษตามกฎหมายให้เข้มข้น
อย่างน้อยก็เป็นการป้องปรามเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ซ้ำอีก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน